พี่เท่งมาแล้ว

ลุ้นรับโปสเตอร์หม่ำเท่งโหน่งพร้อมลายเซ็นสามคน

แล้วก็แคปหน้าจอนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชม

เดี๋ยวขวัญจะเล่าเลยนะ

ส่งรูปภาพมาหน่อยที่แฟนเพจ
แล้วแปะนิดนึง เพจบันเทิงไทยรัฐเข้ามาได้เลย

นะคะก็เขาเรียกอะไรมาโพสต์ใต้คอมเมนต์
นี่แหละค่ะเออนะคะใต้หน้าเพจตรงนี้เลย

เอาล่ะมาแล้วข่าวนี้คุณผู้ชมเตรียมแคปได้เลย

โงเห้งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตลกชื่อดัง

เมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงข่าวเปิดตัว

งานจะมีวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้

และยังได้น้ำหม่ำค่ะมาเป็นกรรมการด้วย
ร่วมด้วยช่วยกันกับโชว์เด็ดของพี่ตุ๊กกี้

ที่มาซิ่งรถแข่งกันอีกมากมาย

งานนี้พ่อเท่งค่ะสุดปลื้มใจกับลูกชาย

ด้วยการได้เป็นคนจัดงานใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยควักให้ไปเลย

แต่ตอนหลังโงเห้งทำสำเร็จนะคะ
มงานนี้ค่ะพ่อเท่งค่ะยังขอขิงใส่พี่โหน่งด้วยที่จะยกทีมมาแข่งนะคะจะขิงแรง
หรือจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด เออนะคะอะไปฟังเสียงจ้า ต้มยำซะละมั้ง ผมบอกบอกบอกบอกกับโหน่งไปแล้วว่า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

มันจะเหินไปเลยนะ

ไม่ธรรมดา เออมีการขิงกันเกิดขึ้น
อีกหนึ่งข่าวดีที่พ่อเท่งสุดปลื้มใจ

แฟนสาวเขาเนี่ยท้องเจ็ดเดือนแล้วนะ

ยูทูปช่องคุณโงเห้งที่ฉันติดตามอยู่
อันนี้เรียกว่าเป็นวัยรุ่นสร้างตัวของจริง นี่ไงนี่

งานนี้พ่อเท่งค่ะมีความสุขมากเลย
ยังไม่รู้เพศหลานนะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง

เจ้าสัวค่ะ ไปฟังเสียง โอ้รวย

เฮ้ยมึงทำงานได้ยังมึงหาตังค์ได้ขนาดไหนวะหรืออะไร

ตกใจเราเฮ้ยมีน้ำยานี่หว่า

ให้ความภูมิใจกับผมมากๆเลย

ผมมีลูกอะไรอย่างนี้ทุกอย่างมันมันเพอร์เฟคหมด

เอาไหม ไหม มึง
มีสามช้อยมีเจ้าสัวมีเจ้ามือ

มีสามช้อยนะคะมีเจ้ามือโผล่มายังไง เออนะคะมีเจ้าเข้าด้วย คุณชอบเจ้าไหนล่ะ
ก็กลัวจริงเลยคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่รู้นะว่าเพศอะไรผู้ชายผู้หญิง

คุณผู้ชมแคปหรือยังคะหน้าจอเนี่ย
นี่แคปนะคะแล้วก็โพสต์ลงเพจของบันเทิงไทยรัฐของเรา
เพราะว่าข่าวนี้เราจะมีการแจกโปสเตอร์ด้วย
ต้องบอกว่าลายเซ็นเนี่ยพี่เท่งเนี่ยค่ะเป็นคนเซ็นให้เลยนี่
เดี๋ยวให้กล้องตัดกลับมาให้ดูเลย
คุณผู้ชมว่ามันไม่มีขายในงานแล้วมันโปสเตอร์ที่สวยมาก
หม่ำเท่งโหน่งแบบยืนอย่างนี้เลยเอฟซี ของพี่ๆทั้งสามท่านเนาะ
ฟนไทยรัฐทีวีเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชม

แล้วเราก็จะให้ดูสดนะคะว่าตอนนี้มีใครส่งมากันบ้าง

เออนะคะก็เขาเรียกนะใต้เพจเราหน้าเพจเราเลย

นะคะสองผู้โชคดีจะได้รับไปแน่นอนเดี๋ยวส่งให้
ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันละกันคุณผู้ชม